ไปที่ฟาร์มเป็ดในจังหวัดสุโขทัยกันหน่อยนะฮะ
เจ้าของทุกข์ใจอย่างมากเพียงสองวัน
เป็ดทยอยตายไปกว่าหกร้อยตัว

ใช่แล้วพอมันตายอย่างนี้มันจะยังไงดีล่ะ
นะขอให้ไปช่วยพิสูจน์หน่อยเพราะสงสัยว่าน่าจะถูกวางยาเบื่อครับ

ตำรวจภูทรกงไกรราชบอกว่าเป็ดที่เลี้ยงไว้ตายเกือบหกร้อยแล้ว
สร้างความเสียหายประมาณสักหกหมื่นกว่าบาท
ส่วนตัวเชื่อว่าถูกวางยาเบื่ออยากให้ไปตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนทำ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่ฟาร์มเป็ดนี้นะครับอยู่กลางทุ่งนา
ทยอยตายอีกตอนไปถึงเนี่ยอีกร้อยกว่าตัว
นายวิโรธเนี่ยบอกว่าสร้างโรงเรือนเลี้ยงเป็ดตรงนี้มานานกว่าสามปีแล้วนะฮะ
จุบันมีเป็ดอยู่หนึ่งหมื่นสองพันตัวแต่ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมาจู่จู่
ฝูงเป็ดรุ่นอายุสองเดือนซึ่งปล่อยเลี้ยงข้างโรงเรือนทั้งหมดในสามพันตัว
เริ่มมีอาการชักเกร็งทยอยตายทีละสามร้อยบ้างทีละร้อยบ้าง
เสร็จก็เช้าของวันที่สิบแปดคือเมื่อวานเนี่ย
ก็ตายเพิ่มไปอีกสองร้อยกว่าตัวรวมแล้วเนี่ยหกร้อยทีเดียว
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการวางยาเบื่อเพราะเป็ดจริงแล้วมันแข็งแรงดี
ไม่มีอาการป่วยไม่มีโรคระบาดในเป็ดเลยนะฮะ
ซึ่งเขาก็เตรียมนำซากเป็ดไปส่งให้กับประสุทธิ์
เขตหกพิสุนโลกตรวจสอบไปหาสาเหตุการตาย
เจ้าของฟาร์มเป็ดบอกอีกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใคร
จนกระทั่งวันก่อนมีหมามาวิ่งไล่กัดเป็ด
แล้วลูกจ้างที่ฟาร์มไปตีหมา เพื่อให้หมาออกไป
ก็เลยสงสัยว่าเป็นเจ้าของหมาหรือเปล่า
ที่ไม่พอใจที่ลูกจ้างไปตีหมาเขาก็เลยกลับมาวางยาเบื่อเป็ดให้ตาย
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอสาเหตุการตายของเป็ดแบบนี้
ถ้าถูกวางยาจริงเดี๋ยวสืบหาเบาะแสของคนทำผิด
เอาคนนั้นมาลงโทษต่อไปนะครับ